การจำลองพระพุทธปฏิมามิใช่ลอกเลียนเพียงความเหมือนของพระพุทธรูปต้นแบบเท่านั้น
แต่เป็นการทำรงฤทธานุภาพขององค์ต้นแบบไว้ด้วย
พิธีกรรมที่มีความศักดิ์สิทธิ์เช่นพิธีพุทธาภิเษกโลหะที่จะนำไปใช้หล่อพระ
หมายถึงการอุปสมบทให้กับพระพุทธรูปสวดมนต์ทั้งคืนและทำ
พิธีใส่หัวใจพระเจ้ารวมทั้งกวนข้าวมธุปายาส
ถวายพระพุทธรูปด้วย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน